ท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับประมาณตีสามครึ่ง
มีผู้ที่ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมในบ้านพักหลังหนึ่งที่จังหวัดยาลานะครับ
คือโดนทั้งมีดแล้วก็สากระเบือค่ะทั้งแทงทั้งตีนะครับ
อ่าล่าสุดตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคนแล้วนะครับยังหนีอีกหนึ่งคนนะฮะ
ตำรวจสพเบตงได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่ง
อำเภอเบตงจังหวัดยาลาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นปลูกติดกันหลายหลัง
ที่ชั้นล่างเนี่ยนายธนงแซ่หลีอายุห้าสิบสามปี
นอนเสียชีวิตอยู่นะครับในสภาพนอนคว่ำหน้านะ
แล้วก็มีผ้าห่มคลุมตัวด้วยมีเลือดไหลท่วมตัวเลย
มีเลือดไหลนองอยู่บนพื้นบ้านด้วย
บาดแผลที่ศพก็คือถูกฟันด้วยมีดอิโต้
แล้วก็ถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่บริเวณศีรษะนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าบ้านหลังนี้
มีการตั้งวงดื่มเหล้ากันเป็นประจำนะครับ
แล้วก็มักมีเหตุทะเลาะวิวาสกันบ่อยครั้ง
ก่อนเกิดเหตุผู้ตาย อยู่กับนายวิเชษแนวกลางอายุสามสิบสามกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
แล้วอยู่ดีก็แยกย้ายกันไป
เมื่อกลางดึกเนี่ยมีชาวบ้านบอกว่ามีเสียงคนร้องดังออกมานะครับ
คนข้างบ้านเขาก็เปิดประตูออกมาดู
พบว่าประตูบ้านบ้านหลังที่ผู้ตายอยู่เนี่ยเปิดอยู่
พอเข้าไปดูก็พบว่านายธนงเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตำรวจพอทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ก่อนจะเป็นศพเนี่ยนะมีเพื่อนมาคือนายวิเชษกับเพื่อนอีกคนนึง
ก็เลยไปจับตัวนายวิเชษได้ที่บ้านพักที่อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเดียวกัน
เอามาสอบปากคำคือตอนที่ควบคุมตัวมาได้
นายวิเชษยังแบบมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องอะ
วกไปวนมาแต่ก็พอให้การได้ โดยสรุปบอกว่า ได้ร่วมกับเพื่อน
ใช้มีดฟันนายธนง แล้วก็เอาสากกระเบือที่เป็นสากไม้ตีที่ศีรษะ ไปทำเขาตอนเขาหลับด้วยนะ ค่ะ
คือแบบตายแทบจะไม่รู้ตัว แล้วก็หนีออกมา
สาเหตุก็คือผู้ต้องหาเนี่ยยังไม่ยอมให้ข้อมูลนะครับ
ตอนนี้สาเหตุต้องรอสอบอย่างละเอียดแต่สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคนยังหลบหนีนะครับตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่
นายวิเชษที่ถูกจับได้ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของเสพยาเสพติดด้วยนะฮะเสพยาบ้านะครับ